ไปทำที่อื่นก็แล้วกันนะครับเพราะว่าตรงนี้มันสร้างความเดือดร้อน
รำคาญให้กับผู้รับบริการ
ชาวลำปางสุดทนเขาจะต้องทนอะไรล่ะ เออนั่นสิ
เขาบอกโอ้โหคุณเอ้ยมันครึ่งตาเลยตอนนี้เหม็นครึ่งตาเลย
รูปรสกลิ่นเสียงเนอะ ใช่ค่ะคือที่โรงพยาบาลลำปางเนี่ย
โรงพยาบาลศูนย์ลำปางเขาบอกตอนนี้สุดทนจริง
ไม่ว่าจะเป็นคนไข้ที่เข้าไปรับบริการ
คุณหมอคุณพยาบาลเองทำงานกันไม่ค่อยคล่องเลยนะคะ
ตาลายกันไปหมดเลยเพราะว่ากลิ่นฉี่ที่มีคนมักง่าย
ฉี่ไว้ตรงกำแพงของโรงพยาบาลมันอบอวนตลบเข้าหน้าแบบนี้เลย
เอาจริงใช่ค่ะแล้วถึงขั้นรองผอโรงพยาบาลเนี่ย
ออกมาบอกเลยนะใครที่มาที่โรงพยาบาลและเห็นคนยืนฉี่ตรงนี้
ถ่ายภาพแล้วส่งมาให้ผมเลยขอความร่วมมือจากโลกโซเชียลมีเดีย
เป็นรองผอฝ่ายบริหารโรงพยาบาลศูนย์ลำปางค่ะโพสต์ข้อความเอาไว้
ขอความร่วมมือขอความร่วมมืองดฉี่ที่กำแพงครับ
ด้านหลังโรงพยาบาลลำปางเนื่องจากกลิ่นเหม็นรบกวนผู้ให้บริการผู้ป่วย
ญาติตลอดจนบุคลากรของโรงพยาบาล
และให้ประชาชนช่วยกันสอดส่องใครเห็นถ่ายภาพส่งทีครับ
ทีมข่าวของเราเห็นโพสต์นี้แล้ว
ต้องลงไปพิสูจน์ด้วยตาและด้วยจมูกของตัวเองนะคะ
ไปถึงค่ะไปเจอรองพอนี่แหละ
รองผอฝ่ายบริหารนะคะก็พาเดินไปไปชี้จุดเกิดเหตุ
อยู่บริเวณศูนย์สุขภาพชุมชนหัวเวียง
ตรงด้านข้างของอาคารซึ่งเป็นลานจอดรถจักรยานยนต์
รองผออธิบายบอกว่าที่ผ่านมานะคะ
จะมีคนมักง่ายไปปัสสาวะริมกำแพงรั้ว
แล้วก็ฉี่ลงรางระบายน้ำกลิ่นมันเหม็นไปทั่วเลยค่ะ
รอปภโรงพยาบาลก็ต้องคอยเอาน้ำมารด ประจำเลย

มันไม่หายนะคะมันยังคงอยู่แบบนี้
และก็ยังมีคนมาแอบปัสสาวะวนไปวนมาอยู่แบบนี้

ด้านนอกเราให้บริการถึงแค่สี่โมงครึ่ง
แล้วก็ปิดด้านหน้าไม่มีรั้ว
คนก็อาศัยความมักง่ายตอนกลางค่ำกลางคืน
สัญจรไปมาด้านหน้าโรงพยาบาลก็เดินเข้ามาตรงนี้
ซึ่งก็ทำให้ตอนเช้ามาทำงานก็คนมาจอดรถตรงนี้ก็เหม็นกลิ่น
คนที่อยู่อาศัยแถวนี้ก็ได้รับกลิ่นไปด้วย

แต่จริงเรากล้องวงจรปิดนะครับใครเข้ามาเราก็มองเห็นหมด
แต่ว่าเราก็ยังไม่อยากที่จะทำกันถึงขนาดนั้น
ก็เลยต้องขอความร่วมมือว่า ช่วยกรุณาไป ทำที่อื่นก็แล้วกันนะครับ
ช่วยกรุณาไปทำที่อื่นแล้วกันนะคะ

รองผอเองก็บอกว่ามีหลายมาตรการนะที่ออกมาดูแล
หนึ่งในนั้นก็คือให้พี่รอปภคอยมาตรวจตาดูแลจุดนี้

เกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นล้วนเลย
แล้วมันใช่เรื่องไหมที่พี่รอปภจะต้องเจียดเวลาการทำงาน

แล้วห้องน้ำของโรงพยาบาลล่ะเพียงพอไหม
รองผอบอกพอแน่นอนสิครับ
ทุกตึกทุกชั้นมันมีห้องน้ำอยู่แล้ว

ถ้าใครปวดปัสสาวะปวดฉี่เนี่ยนะคะ